วันนี้เรารวบรวมเอาภาพบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมกันตั้งแต่ต้นรายการเลยนะคะ
และในวันนี้ค่ะวันที่สิบห้าพี่ตูนหยุดพักเป็นเวลาหนึ่งวันนะคะ
เพื่อเข้ารับสิ่งของพระราชทานจากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
หยุดพักวิ่งหนึ่งวันเพื่อเข้ารับสิ่งของพระราชทาน
จากสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบริณฑระเทพยวรางกูล
พระกรุณาโปรดกล้าวโปรดกระหม่อมให้พลอากาศโทพักดีแสงชูโต
ผู้ช่วยราชเลขานุการในพระองค์เชิญสิ่งของพระราชขออภัยค่ะเชิญสิ่งของพระราชทาน
แก่กระเช้าดอกไม้และเครื่องดื่มเสริมกำลังมอบให้กับตูนอธิวรา
และคณะในโครงการ เก้า คนละ เก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ

ในวันนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงแรมบรรจงบุรี อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ยังความปราบปลื้มใจแก่นักร้องหนุ่มผู้เสียสละและทีมงานอย่างหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
และต้องบอกว่าตอนนี้นักร้องหนุ่มกลายเป็นขวัญใจของคนไทยทั้งประเทศไปแล้วนะคะ คุณผู้ชม ใช่ ค่ะ
รวมทั้งพี่น้องคนลูกทุ่งที่ต่างพากันโพสต์ชื่นชมและยกย่องในน้ำใจของพี่ตูน
ไม่ว่าจะเป็นทายาทราชนีหมอลำอย่างแคนดี้รากแก่นและนักร้องหนุ่มเลือดอีสานแซคชุมแพร
ถูกผู้ไม่หวังดีนะคะนำชื่อไปแอบอ้างโดยมีเพจหนึ่งทำข้อความขึ้นมาว่า
คุณจะเดินไปสู่จุดหมายได้อย่างไรถ้ามัวแต่ปาก้อนหินใส่หมาที่เห่าตลอดทาง
พร้อมกับใส่แฮชแท็กอีกว่าเก้าคนละเก้าโอ้โหทำเอาพี่ตูนเนี่ยต้องรีบออกมาชี้แจง
โพสต์ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวว่าข้อความดังกล่าวเนี่ยไม่ใช่ของตัวเองนะคะ
พร้อมกับขอร้องว่าอย่านำชื่อของเขาไปแอบอ้างเลยคือตอนนี้เนี่ย
เพราะฉะนั้นแล้วเลือกเสพข่าวสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะข่าวที่เป็นกระแสนั่นนู่นนี่มา

จะติดตามพี่ตูนจริงติดตามได้ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวของเขาเลย
ชื่อภาษาอังกฤษอธิวราหรือตามหน้าสื่อเพจหลักต่างจะดีที่สุด
เพราะว่ามีการเช็คข้อมูลข่าวสารก่อนอยู่แล้ว
ว่าติดตามจากคุณก้อยรัชวินก็ได้
เพราะว่าจะอยู่เคียงข้างกับพี่ตูนตลอดเวลาเลยนะคะ
ตอนนี้ก็มีคนโอ้โหแอบอ้างเยอะเหมือนกันนะ

คือขนาดเราเป็นคนที่ส่งกำลังใจไปเรายังรู้สึกแย่เลย
ใช่ก่อนหน้านี้ก็มีการทำเสื้อออกมาขายคุณจำได้ไหม
แต่ว่าก็มีกลุ่มคนที่เขาผลิตเสื้อเขาทำเสื้อเนี่ยเขาออกมารวมตัวกันว่า
จะไม่รับผลิตเสื้อให้กับโครงการเก้าคนละเก้า
เพราะถือว่าเป็นการเหมือนละเมิดลิขสิทธิ์ของโครงการนี้

จริงแล้วเนี่ยนอกจากพี่น้องในวงการบันเทิงที่แบบส่งกำลังใจไปถึงพี่ตูนเยอะมาก
เราก็ได้เห็นกำลังใจจากประชาชนคนไทยทั่วทั้งประเทศเลยนะคะ